เคสนี้ยิงกันเพราะเรื่องกวาดลานวัดค่ะ
เหตุการณ์การยิงกันครั้งนี้เกิดขึ้นที่วัดและคนก่อเหตุก็เป็นพระ
คนเจ็บก็เป็นพระนะคะ
พระยิงกันเพียงเพราะถูกสั่งให้กวาดลานวัดหลังทำวัดเช้า
โอ้โหนี่ทีมข่าวลงไปบอกตกใจมาก
คือเป็นพระกันแล้วเอาปืนมาจากไหนเนี่ย

และขันตรงขันติมันไม่มีเลยเหรอ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
สพเมืองนครราชศรีมาได้รับแจ้งเหตุว่า
มีเหตุยิงกันในวัดใหม่อำภาวันพี่อุ๋ยดูกระสุนและปืนสิคะ
ลูกซองนะคะนั่นน่ะ
นี่ของพระเหรอ ของพระค่ะ เอ๊ะปกติเห็นพระพกบาทไม่เคยเห็นพระพกปืนมาก่อนเลยนะคะ
พระเรืองศักดิ์ลอดกระโทกวัยเจ็ดสิบเก้าปีขออนุญาตเรียกนายเรืองศักดิ์เพราะสึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ยืนรอมอบตัวอยู่พร้อมกับปืนไทยประดิษฐ์กระบอกเมื่อกี้เลยนะคะ
แล้วก็กระสุนปืนลูกซองเจ็ดนัดอยู่ในรังเพลิงอีกหนึ่งนัดด้วย
คนเจ็บคือพระสมพรทองคอนบุรีอายุห้าสิบปีเป็นพระวัดเดียวกันนะคะ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชไปแล้วอะค่ะ
สอบส่วนเบื้องต้นเนี่ยรู้มาว่าหลังจากที่ทำวัดเช้ากันเสร็จ
พระสมพรคือพระสมพรเนี่ยอายุห้าสิบปี แต่ว่าพรรษาในการบวชเนี่ย ครับ
มากกว่าพระเรืองศักดิ์ที่อายุเจ็ดสิบเก้าปี คือปกติแล้วทางพระนี่เขาจะนับถือกันทางพรรษาใช่ไหมคะอืม
ไม่ได้นับที่อายุใช่ไหม คือพระสมพรคนเจ็บเนี่ยก็แจกงานทำความสะอาดบริเวณกุฏิ ใช่ครับ
ก็คือเหมือนกับสั่งงานพระเรืองศักดิ์ที่มีอายุมากกว่าว่าให้กวาดพื้น ไม่พอใจค่ะถูกสั่งให้กวาดพื้น
ไปเอาปืนที่ห้อง แล้วยิงใส่พระสมพรที่ยืนถูพื้นอยู่เลย
คุณบอมอภิวัตรลงพื้นที่ไปที่วัดใหม่อัมพวันนะคะ จุดเกิดเหตุเนี่ยหน้าห้องน้ำชั้นสองของศาลาการประเรียนค่ะ
คุยกับอดีตพระลูกวัดที่เพิ่งศึกไปเมื่อกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วก็เป็นเพื่อนกับพระทั้งสองรูปด้วย
ก็บอกว่าจริงแล้วทั้งคู่เป็นพระนิสัยดีนะไม่เคยมีปัญหาหรือทะเลาะกันมาก่อน
ก็ตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ล่าสุดเพิ่งไปเยี่ยมพระสมพรที่โรงพยาบาลมา
อาการก็ปลอดภัยแล้วตอนนี้เหลือแค่รอผ่าตัดเอาชิ้นส่วนกระสุนออก
พระสมพรเล่าให้เขาฟังบอกว่า กำลังถูพื้นอยู่ได้ยินเสียงดังปั้ง
ตอนแรกนึกว่าหม้อแปลงระเบิดเพราะเสียงมันดังมากแล้วสักพักหนึ่งอยู่ตัวเองก็ล้มลงไปกับพื้นโดยที่ไม่รู้ตัวเลยอะค่ะ
ล้มลงไปนอนกับพื้นเสร็จหันไปดูเห็นพระเรืองศักดิ์ถือปืนแล้วทำท่าเหมือนกำลังจะเปลี่ยนถ่ายลูกกระสุนเพื่อจะจ่อยิง
นัดที่สองค่ะ พระสมพรเลยเอาไม้ถูพื้นในมือเนี่ยตีไปที่ปืนจนตก แล้วก็ปล้ำสู้กันจนสามารถแย่งปืนมาได้
แล้วอยู่ๆก็หน้ามืดเพราะว่าเสียเลือดเยอะก็เลยตะโกนให้เจ้าอาวาสมาช่วยนะคะ ส่วนนิสัยของพระเรืองศักดิ์หรือว่านายเรืองศักดิ์คนนี้อะค่ะ
ทางอดีตพระที่เพิ่งศึกไปเขาเล่าบอกว่า ติดไปทางคาราวาสซะมากกว่าคือไม่ค่อยสำรวมเท่าไหร่
เรื่องปืนนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปหามาจากไหนทั้งปืนทั้งเครื่องกระสุนปืนเลยเพราะตอนบวชอยู่ด้วยกันก็ไม่เคยเห็นว่ามีปืน
หลายคนบอกว่าเอ๊ะหรือว่าเขามีอาการทางประสาทไหมหรือว่าผิดปกติอะไรหรือเปล่าหรือไปบินทบาททับเส้นทางกันมันมีปัญหาอะไรยังไงไหม
อดีตพระลูกวัดก็บอกว่าไม่น่าจะมีอาการทางประสาทหรอกไม่งั้นจะเรียนจบปริญญาตรีมาได้ยังไง
ปมเหตุเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าถือทิฐิเรื่องอายุมากกว่า ไม่พอใจที่ถูกพระที่อายุน้อยกว่าแต่พรรษาเยอะกว่ามาสั่งให้กวาดพื้น อืม
สอบถามข้อได้จริงที่เกิดขึ้นนะคะในส่วนของคดีอาญาเนี่ย
ตำรวจก็จะดำเนินการไปตามกฎหมายส่วนเจ้าอาวาสวัด
พระอธิการอุดมปันโกปุณโกเนี่ยนะคะก็บอกว่าเมื่อเช้า
ทำวัดเสร็จกันตีห้าก็แยกย้ายกันทำกิจวัตรส่วนตัว
พระสมพรก็ได้บอกกับพระเรืองศักดิ์บอกหลวงตา
วันนี้บ่ายสามช่วยกันทำความสะอาดนะครับเพราะหลวงตาไม่ได้ทำสองวันแล้ว
เพราะว่าสองวันที่ผ่านมาพระเรืองศักดิ์ไม่อยู่ไงคะ น้ำเสียงที่พูดเนี่ย
เจ้าอาวาสบอกว่าพระสมพรก็พูดปกติไม่ได้มีการดุด่า
ใช้น้ำเสียงอะไรที่ไม่ดีก็ยังงงอยู่ว่าเกิดเรื่องขึ้นได้ยังไง
ส่วนเรื่องปืนเนี่ยเจ้าอาวาสบอกเจ้าอาวาสไม่รู้จริงๆ อืม คิดไม่ได้เลยเพราะมันไม่มีมูลเหตุอะไรไงไม่ระแวกระวังเลยไง ไม่เลือก ถ้ามองในเรื่องพระอาจารย์เนาะ พระเฒ่าคนแก่ โดนเด็กสอน อาจจะคิดแค่นั้นแหละ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็เล่าให้ฟังเหมือนกันนะคะว่า

ดังขึ้นหนึ่งนัดแล้วไม่นานก็ได้ยินเสียงเจ้าอาวาสตะโกนลั่นเลยบอก
ทำไมทำกันแบบนี้ชาวบ้านบอกรู้เลยมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่
เลยรีบวิ่งไปที่วัดแต่ก่อนวิ่งไปแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนด้วยนะคะ
พอวิ่งไปดูนี่ก็เห็นเลยว่าพระเรืองศักดิ์นั่งรอมอบตัว
ส่วนพระสมพรก็รอกู้ภัยมารับอะค่ะที่ผ่านมานี่ก็ไม่เห็นว่าทั้งคู่จะมีปัญหาอะไรกัน
เลยคิดว่าอาจจะมีบางเรื่องที่พระเรืองศักดิ์อาจจะเหมือนกับว่า
เก็บสะสมเก็บไว้ในใจจนมันเหมือนกับมาระเบิดเอาวันนี้หรือเปล่า
ยินเสียงปืนดังเลย นัดเดียว โป้ง กี่นัดครับ โป้ง ครับ
โป้งทีเดียวแล้วก็ได้ยินเสียงหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่า หลวงพ่อว่า
ทำไมทำกันอย่างนี้ทำไมทำกันอย่างนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะ
ทำไมทำอะไรทำไมไม่คิดทางนี้ก็โอ้หลวงพ่อแน่นอนเลย
ก็เลยให้แฟนไปมีวอลแล้วก็ โทรเขาเรียกอะไรนะโทรหาตำรวจ
วอหาตำรวจสักพักหนึ่งตำรวจกับรถทุกก็มา
เบื้องต้นนะคะตำรวจสพเมืองนครราชศรีมานำตัวนายเรืองศักดิ์ไปลาศิกขาเรียบร้อยแล้ว
เจ้าตัวบอกว่าสาเหตุที่ก่อเหตุก็คือพูดผิดหูกันบอกแค่นี้เลยค่ะ
ส่วนปืนตอนนี้ยังอยู่สอบสวนกันอยู่เลยนะคะว่าไปได้ปืนมาจากไหน
เอาปืนเข้าไปในวัดได้ยังไงข้อหาที่แจ้งไปก็คือ
พยายามฆ่าแล้วก็พกพาอาวุธปืนค่ะ